เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของของกินนะมีมาไม่หมดจริง
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวของร้านชาบูที่มีไอเดียสุดเจ๋งคุณผู้ชมครับ
จริงเนี่ยก็เคยเล่าไปแล้วนะสำหรับที่นี่ที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
เขามีไอเดียเรื่องของการทำชาบูแบบประชารัฐ
ค่ะรวมกันทั้งหมู่บ้าน
แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนอีกด้วยนะครับ
นี่บ้านใหม่ชาบู เดี๋ยวนี้ได้ทั้งปิ้งทั้งย่างเลยนะ
บาทเองนะ ถูกมากก็คือราคาปกติอยู่แล้ว ค่ะ
นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีไปกันได้สิครับ
ร้านนี้เขาเปิดมาจากเงินกองทุนหมู่บ้าน
ภายใต้โครงการบ้านใหม่เรสเตอรองประชารัฐกองทุนหมู่บ้าน
ก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากโครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจรากฐาน
ตามแนวทางประชารัฐจำนวน

เราเคยเล่าไปแล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
คือปีที่แล้วน่าจะเปิดเฉพาะชาบูแต่ปีนี้เนี่ยเหมือนบอกว่ามีปิ้งย่างด้วย
ใช่มีทั้งปิ้งทั้งย่างเลยนี่อาหารก็หน้าตาน่าทานนะ
ใช่แล้วครับแล้วเขาบอกเลยครับว่าพอเปิดร้านขายเนี่ยคนมาทานเยอะมาก
แล้วที่สำคัญนะครับพนักงานที่นี่ก็คือเป็นประชาชนในระแวกนั้นแหละ
ค่ะก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนในชุมชนด้วยนะครับ
เปิดออกมาปุ๊บก็เสิร์ฟได้เลยแล้วก็จัดเรียงไว้อย่างสวยงามสะอาดถูกสุข สุขอนามัยสุขอนามัย
ขังพลัง สาธุ เอามีน้ำจิ้มให้ด้วยเห็นไหมบอกเลยว่าร้านนี้สูตรเด็ดไม่แพ้ที่ไหน
เพราะว่าเขาปรุงแล้วก็คิดค้นน้ำซุปที่มีรสชาติหอมหวานกลมจริง
แล้วที่สำคัญนอกจากนี้ยังมีสินค้าชุมชนนะครับ
จากแม่บ้านเนี่ยมาร่วมกันทำขายแล้วมาขายในร้านอย่างที่วางอยู่นี้เห็นไหม
มีน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มแชมพูมะกรูดที่ไม่ได้ใส่สารเคมี
เป็นผลิตภัณฑ์ที่คนในชุมชนนั้นเขาทำขึ้นมาเอง
มาวางขายเอาไว้ด้วยอิ่มน้ำสำราญกับชาบูแล้วก็หมูกระทะแล้ว
ก็มาแวะซื้อนี่แหละครับผลิตภัณฑ์จากชุมชนกลับบ้านไปได้อีกด้วยนะครับ
ไปทานกันได้นะครับร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่ม
ก็คือ๒๓นาฬิกาของทุกวันสนใจก็ไปอุดหนุนกัน
แล้วที่สำคัญหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
ถ้าไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามกันได้
ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สอง เก้า เก้า เก้า นะน้องใบตองเป็นไง อืม แบบปิ้งแบบปิ้งเห็นแล้ว
ครบเลยนะ ครบแล้วตอนนี้ไม่ได้มีชาบูอย่างเดียว
เจ้าค่ะอยากกินหมูกระทะ ไปร้านนี้แหละร้านนี้เลย
ไปกินกันดีกว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ